ที่จังหวัดชนบุรี เอเรียจุฑานุกาลมือหนึ่งของโลกชาวไทยที่สามารถคืนฟอร์มครับ
จากที่เสียโบกี้ในหลุมห้าแล้วก็ดับเบิลโบกี้ ติดกันครับในหลุมหกแล้วก็เจ็ด
ก็ประคองตัวนะครับจบอีเวนต์พาสกอร์รวมสี่อันเดอร์เท่าเดิมอยู่อันดับสิบเก้าร่วม
เธอก็บอกว่าการเรียกสมาธิทำให้เธอสามารถกลับมาสู่เกมได้
ส่วนรอบสามวันนี้โปรเมจะอยู่กวนเดียวกับทางบูนี่เหอโปรสาวสวยชาวจีน
แล้วก็อัลลี่แมคโดนัลจากสหรัฐอเมริกาครับ
ก็หลุมแรกเป็นอะไรที่สนุกมากเลยค่ะ ก็ตีไปทุกที่เลยนะคะ
แต่ว่าจริงๆรวมๆเมย์ว่าโอเคนะ เพราะว่าแบบ back nine เมย์ค่อนข้างดีเลยค่ะ
จริงก็เสียแค่ front nine แค่แบบบางช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ